เป็นเหตุรักสามเศร้าที่ภรรยาน้อยเขาก่อขึ้นมา
เข้าไปที่บ้านของสามีและภรรยาหลวงที่เขานอนกันอยู่
ไปเปิดมุ้งแล้วเอามีดไปแทงภรรยาหลวงครับ
แต่ว่าสามีเห็นกระโดดไปขวาง
มีดกลับมาแล้วแทงกลับไปที่ภรรยาน้อยสุดท้าย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ตำรวจภูทรด่านขุนทศรุดไปตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุ
ในตำบลด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา

มีผู้บาดเจ็บถึงสองคนจากการถูกแทงครับ
ที่เกิดเหตุไปพบนายมนชัยไข่ขุนทศ
อายุ สี่สิบแปด ปีคนนี้เป็นเจ้าของบ้าน
แล้วก็ชายโครงด้านซ้ายนอนเจ็บอยู่ในร่องน้ำนะครับ
ในบริเวณบ้านที่มีการก่อสร้างอยู่
ข้างกันไปพบร่างของผู้หญิงคนหนึ่งไม่ทราบชื่ออายุประมาณสี่สิบปี
ถูกของมีคมแทงเข้าที่บริเวณหน้าท้องเช่นเดียวกัน
สอบสวนนางสุรีรัฐไข่ขุนทศภรรยาของนายมนชัย
คือสองคนนี้เขาเป็นสามีภรรยากันนะครับ
บอกว่าสามีได้รับเงินส่วนแบ่งจากการขายที่ดินจำนวนนึงมา
จึงเตรียมสร้างบ้านทรงไทยหลังดังกล่าว
ก่อนเกิดเหตุขณะที่ตัวเองแล้วก็สามีกำลังนอนอยู่ในมุ้งภายในเพลิงพัก
จู่ก็มีหญิงคนหนึ่งครับซึ่งเขาคิดว่า
น่าจะเป็นภรรยาน้อยหรือว่าภรรยาอีกคนหนึ่งของสามีของเขา เปิดมุ้งเข้ามา พยายามใช้มีดแทงตนเอง แต่สามีตื่นขึ้นมาเห็นพอดี จึงลุกขึ้นไปขวาง
ถูกฝ่ายหญิงคือภรรยาน้อยแทงเข้าไปสองครั้งจากนั้นสามีก็แย่งมีดกลับมา
แล้วก็แทงสวนเข้าไปที่ภรรยาน้อยหนึ่งครั้ง
ที่ทั้งคู่นั้นจะมีการต่อสู้กันจนพลัดตกไปในร่องน้ำข้างเพลิงพักแล้วก็บาดเจ็บทั้งคู่
จึงได้มีการร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็แจ้งตำรวจให้ไปตรวจสอบ
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ